เดี๋ยวไปกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ

จะเป็นยุ้ยไหนเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอน

ใช่คุณยุ้ยปฐมวัลเขาเป็นลูกกระตันยูมากนะ

ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นลูกสาวที่น่ารักของครอบครัว
เขามูลคดีมาโดยตลอดสำหรับคุณยุ้ยปฐมวัล
ช่วงนี้ก็พอจะหาเวลาว่างจากการดูแลคุณแม่ทุมที่โรงพยาบาล
แล้วก็หวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงด้วย
เพราะว่าตอนนี้หลายคนที่แบบเป็นห่วงอาการคุณแม่ทุม
คุณแม่ทุมอาการดีขึ้นแล้วนะคะ
เธอเองบอกว่าก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดี

ตอนนี้คืออายุคุณยุ้ยเนี่ยแปะเข้าเลขสี่พอดีแล้วนะ

แต่ว่าความสวยเขายังไม่ส่างคุณผู้ชม
ดูว่าอายุยิ่งมากงานบันเทิงก็ยังเยอะอยู่
เพราะว่าปีนี้ค่ะเจ้าตัวฟาดละครแล้วก็คอนเสิร์ตไปหลายชิ้นเลยทีเดียว
แต่ที่น่าอิจฉากว่าเรื่องไหนนะคะก็คือเรื่องหัวใจนี่แหละ
ครองรักกับสามีคุณโด่งสิทธิพรมายาวนานเป็นสิบสิบปีแล้วนะ
แถมเจ้าตัวเนี่ยยังหยอดคำพูดหวานๆถึงอีกฝ่ายด้วยว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในทุกๆปีอยู่แล้วค่ะ
เป็นปีที่ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่า
ตั้งแต่เด็กเราก็รู้สึกว่าเลขสี่นี่มันดูอายุเยอะเนอะ
แต่พอถึงคราวตัวเองแล้วก็พยายามเข้าข้างตัวเอง
ว่าแบบยังไม่เยอะหรอกยังได้อีก
พี่โด่งเนี่ยก็คือแบบเหมือนกับว่าเราไม่ต้องมีอะไรพิเศษกันแล้ว
เพราะว่าพี่โด่งกับพี่ยุ้ยนี่แบบโอ้โหมันนานมาก
แล้วก็เหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องคือทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้
ก็คือก็คือก็ของขวัญของเขาก็คือ
ยุว่าขอบคุณที่เขาช่วยดูแลลูกเราก็มีกันสองคนนะคะ
คือครอบครัวเราเนี่ยไม่ได้มีแบบญาติผู้ใหญ่มาช่วยเลี้ยงน้องใช่ไหมคะ
ปีนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงค่ะ
ยุ้ยว่าตรงนี้มันเป็น จังหวะมากกว่าอะไรอย่างนี้
บางคนถามว่าแบบนี่กลับมาเต็มตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ไม่ว่าอะไรก็ตามจากวันนี้ไปยุ้ยถือว่าเป็นจังหวะและโอกาส
ด้านอาการป่วยของคุณแม่ทุมในตอนนี้นะคะคุณยุ้ยบอกว่า
ภาพรวมของอาการต่างก็ทรงตัวดี
แล้วก็ไม่มีภาวะอะไรที่น่าเป็นห่วง
แต่ว่ายังคงมีความหวังว่าให้คุณแม่หายใจด้วยตัวเองจะดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้ใช้เครื่องช่วยหายใจกันอยู่นะคะ
ส่วนกำลังใจของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัว

แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัว
เขามูลคดีอย่างสม่ำเสมอและก็ตลอดมาค่ะ
คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดโดยอาการทั่วไป
ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดูปกติดีติดเชื้อไม่มีนะคะ
ตอนนี้ก็ยังโล่งใจอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เวลาไปหาคุณแม่แม่ก็ยังหน้าตาสดใส
เราไปทุกครั้งแม่ก็ยังมองหน้าเรายังยิ้มให้เรา
ถึงแม้ว่าบางครั้งไปจะไม่พูดเลย
แต่ว่าแม่แบบมองตาเราอะไรอย่างนี้เราก็โอเค
เพราะว่าเราผ่านช่วงที่แม่ไม่มองเรามาแล้ว
กำลังใจเนี่ยเราก็พยายามจะสร้างกันมาตั้งนานแล้วนะคะ
เพราะว่าถ้าในครอบครัวไม่เข้มแข็งเนี่ยมันก็จะแย่กันไปหมด

ที่แบบให้กำลังใจครอบครัวเราทุกทางเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยุ้ยรู้สึกว่าครอบครัวเราโชคดี
ที่เราแบบได้รับกำลังใจจากทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีคำไหนจะพูดให้นอกจากคำว่าสู้นะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้ต่อไปจริงนะคะ
สู้จริงครอบครัวนี้เราก็เห็นกันว่า
มีการดูแลใส่ใจกันตลอดเลยน่ารักมาก